ถึงขั้นแจกกล้วยเพื่อไม่ให้เลือกคุณพิธาเป็นนายก

เดี๋ยวขอดูภาพนี้หน่อยนะฮะโซเชียลเนี่ยวันนี้นะฮะ
มันมีลายหลุด ลายหลุด
บอกว่าเป็นไลน์จากกลุ่มสวนี่
เป็นข้อความที่เขียนตัดเพาะถึงเพื่อนสวด้วยกัน
หลุดออกมาเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาคุณอรัชพร ค่ะ
กราบเรียนสมาชิกทุกท่าน ดิฉันขออนุญาตวิงวอนเพื่อนสมาชิก
เราเป็นสวเหลือเวลาอีกไม่ถึงปีแล้วเราก็จากกันไป
ดิฉันอยากให้เราจากกันไปแล้วเราก็จะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
มาหาสู่กันเหมือนเพื่อนสวในรุ่นอดีต
ทุกคนมาทำงานกันอย่างมากเพื่อประโยชน์ของประเทศ
ทีนี้มาตอนนี้ขอกราบเรียนว่าเป็นเวลาที่เราต้องตัดสินใจ
เพื่ออนาคตของประเทศ
ประชาธิปไตยเป็นเรื่องของความแตกต่าง แต่พวกเราไม่ควรแตกแยกใช่ไหมคะ
ตัวดิฉันเองถูกกล่าวร้ายนินทาลับหลังมากมาย
บางคนต่อหน้าก็แสดงกิริยามารยาทที่ไม่ดีกับดิฉัน
บางคนเขียนมาด่าหลังใหม่ดิฉันก็อดทน
และยืนหยัดในสิ่งที่ตัวเองเป็นวงเล็บ

หยาบคายเหมือนกันว่าเราไม่ได้ขอข้าวใครกินนี่แล้วจะกลัวอะไร
แต่ที่สลดใจก็คือเราไม่ควรจะด่ากันเองใส่ร้ายกันเอง
หากจะใส่ร้ายมนุษย์ทุกผู้ทุกนามจะถูกใส่ร้ายกันหมดแหละค่ะ
อย่าคิดว่าตัวท่านเองจะไม่ถูกใส่ร้าย
ด่าคนอื่นข้างนอกด่ากันไปเถอะค่ะ
แต่กราบขอร้องอย่าด่าอย่าให้ร้ายพวกเรากันเอง

ถ้าดิฉันจะบอกว่าดิฉันถูกเสนอกล้วย

เสนอตำแหน่งหลังจากจบสวไปแล้ว
ทุกเรื่องเหล่านี้เกิดกับดิฉันเอง
ถูกด้อยค่าถูกดูหมินเหยียดหยามถูกละเมิดสิทธิ์

ถูกกระทำเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
ถูกกระทำจากสุภาพบรุษและสุภาพสตรีด้วยกัน
ดิฉันสุดจะไม่สบายใจเลยค่ะว่า
สวเราเป็นอะไรกันมากมายขนาดนี้หรือ

ไม่นานก็จะตายจากกันไป

ดิฉันขอเรียกร้องความเป็นสุภาพบุรุษ

จากเพื่อนสมาชิกวุฒิสภาชุดนี้ทุกท่านค่ะ

เขาบอกว่าเขาแคปมาจากกลุ่มไลน์ของสว

เหมือนกับคุณอรัชพรจะรู้ว่า
นี่เป็นสวผู้หญิงหรือยังไร

เสนอเงิน เสนอตำแหน่งให้ อ๋อ

ใช่ค่ะ แต่อย่าไปโหวตเลือกคุณพิธาเป็นนายกนะ

ทีนี้เขาแคปแหมคนแคปก็แคปแต่ข้อความ
ค่ะมันไม่เห็นไงว่ามันเป็นกลุ่ม

มันไม่มี โปรไฟล์คือใคร

เราก็ถามก็ต้องถามใช่ไหม

อาจารย์พรเพชรบอกยังไม่เห็น ไม่รู้ว่าเป็นแชทอะไรมาจากไหน
แต่ถ้าเกิดมีหลักฐานก็สามารถตั้งคณะกรรมการสอบสวนได้
ว่ามีใครมาเสนอเงินมาติดสินบนอะไรสว
แต่เบื้องต้นในกลุ่มสวยังไม่ได้คุยกันเรื่องนี้
แต่ว่าเรื่องนี้จะมีการแบบสอบสวนอะไรไหมคะ ก็ถ้ามีหลักฐานก็ อ้าวนี่ฮะผู้สื่อข่าวเราไปสภาตั้งแต่เช้า น้องตอง ไปถามท่านประธานวุฒิสภาเลย บอก ท่านคะ ดูสิคะนี่เห็นไหมคะ ค่ะ อืม ว่า ท่าน ทราบไหม มันมีอยู่จริงไหมคะ?
ท่านอยู่ในกลุ่มไลน์หรือเปล่า ท่านบอกท่านยังไม่เห็น ถ้ามีก็
ยื่นมาเดี๋ยวตั้งกรรมการสอบ เราถามสวสมชายแสวงการนะครับ คุณสมชายบอกว่านี่ก็พยายามตรวจสอบเรื่องนี้อยู่

ไปเอาจากไหนมาอ่านตั้งยาวเหยียด
นี่ คาดว่าสวที่สะท้อนความเห็นเนี่ย
อาจจะเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่า
คุณสมชายบอกลองนึกตักกะอย่างนี้นะ

ถ้าจ่ายเงินอ่าเพื่อให้โหวตให้เนี่ยเออ

อันนี้จ่ายเงินเพื่อไม่ให้โหวตให้
ยืนยันว่าสวเนี่ยไม่มีการดูถูก
แล้วก็มาเหยียดหยามศักดิ์ศรีอะไรกันเหมือนกับคนที่เขาพิมพ์เอาไว้
ที่สำคัญก็คือสวทุกคนต้องรับผิดชอบ
ในการตัดสินใจโหวตด้วยตัวเองอยู่แล้ว

ใช่เพราะเขาจะเรียกชื่อใช่ไหมคะพี่อุ๋ย
ใช่ครับทีละคนเลยแล้วยืนขึ้นพูดเลย
เราก็จะได้เห็นเลยแหละว่าใครโหวตใครไม่โหวตอย่างไร
ไม่ใช่ลงคะแนนลับไม่ใช่เสียบบัตรอะไรทั้งสิ้น
แต่ในขณะเดียวกันวันนี้คุณสมชายแสวงการนะครับ
โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวนะครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะบอกมันมีขบวนการพยายามจะแจกกล้วยจริงนะ
ค่ะ อ่าแต่ไม่ใช่แจกให้ไม่โหวตนะ บอกอ้างว่าเป็นเบาะแส นะได้รับคำแจ้งเตือนจาก
สสผู้รักชาติในสภา ว่ามีขบวนการพยายามจะแจกกล้วยจริง
แสบอกเป็นอดีตนักการเมืองใหญ่ระดับรัฐมนตรีสองสอ อาสาขนกล้วยออกจากเซฟ
แม่ เตรียมแจกกล้วยสูตรหัวละมัดจำเจ็ด แล้วก็รถไฟฟ้า
จบงานอีกสิบห้า อ่า แต่เท่าที่ทราบ ไปอมกันเองอีกแล้ว เอ้า
ขนมาสามสิบจ่ายจริงยี่สิบสองหักคิวแปดตามเคยแต่งานนี้ อ่า
ยืนยันรถ หมูคว่ำเสียกล้วยฟรีเพราะตัวจ่ายถูกควบคุมไว้หมดแล้ว
รอดักจับตัวการใหญ่ question mark เครื่องหมายคำถาม นี่ คาดว่าอาจจะเป็นหลักล้านอะ
ไอ้เจ็ดไอ้สิบห้าอะไรพวกเนี้ยนะครับ ฉันจะถอดรหัสนี้ยังไงดีคะเนี่ย
แต่ละอย่าง คุณสมชายบอกว่าข้อมูลที่บอกว่ามีการให้ผลประโยชน์กับสว
นี่เขาก็ไปเอาไปแคปไลน์มาเหมือนกันไม่รู้ไลน์จากไหนอะไรยังไง นะ อืม
คุณสมชายบอกไอ้ข้อมูลที่บอกว่ามีการให้ผลประโยชน์กับสว
เพื่อสนับสนุนคุณพิทาเป็นนายกเนี่ยยอมรับว่าไม่มีหลักฐาน
แต่เป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่ในวงการรัฐสภาที่หวังดีส่งมาให้
เพื่อให้ติดตามเรื่องดูเพราะมีขบวนการพยายามทำเรื่องนี้อยู่
จำนวนที่เสนอให้หากเทียบเป็นกล้วยก็มากถึง สามสิบถึงห้าสิบ หวี
อาจจะหมายถึงหลักล้านหวีละล้าน หวีละล้านเหรอคะ?
ก็เลยต้องออกมาปรามที่โพสต์เนี่ยเพื่อออกมาปราม
เพราะคงยืนยันแทนสวทั้งสองร้อยห้าสิบคน ได้ว่าจะไม่โหวตอย่าง
คงยืนยันแทนไม่ได้ว่าจะโหวตหรือไม่โหวตอะไรแบบไหนอย่างไร
แต่ยืนยันได้ว่าไม่มีเรื่องอามิตสินจ้างแน่
ใครทำเท่ากับขายชาติเชื่อว่าเป็นกลุ่มพวกไม่หวังดีนั่นแหละจะทำ
คุณพิธาเนี่ยคุณสมชายบอกตักกะมันแปลก อืม
แต่ถ้าบอกว่าจะมาศึกษา ยอมรับว่า ต้องต้องปราม
เพราะเพราะสวหลายท่านก็มาบ่น ให้ฟังว่า มีการติดต่อทาบทาม

แต่แต่แต่คนละอันกับอีกท่านหนึ่งมาบอกว่า
ถูกทาบทามให้ไปโหวตไม่ให้คุณพิธาอันนี้ผมไม่ได้ข่าวเลย
ซึ่งมันก็เป็นตรรกะที่ประหลาดมันไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่า
เมื่อเช้าก็เห็นออกรายการวิทยุโทรทัศน์หลายที่ว่า
มีลายหลุดจากสวแล้วบอกว่า
เนี่ยมาทาบทามให้จ่ายเงินให้กล้วยเพื่อจะให้ไม่โหวตให้คุณพิธา
ซึ่งผมบอกแล้วอย่างนั้นใครได้ประโยชน์อะ
คือมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ
แต่ถ้าจะโหวตให้คุณพิธาผมก็ไม่เชื่อว่าคุณพิธาจะไปทำ
แต่ว่าอาจจะมีกลุ่มไม่หวังดีพยายาม ทำให้มันวุ่นวาย
คุณคำนวณสิทธิสมานหนึ่งในสมาชิกวุฒิสภานะครับ
เป็นโคศกวิบวุฒิสภาด้วยนะครับ
นี่คุณคำนวณบอกไม่ปฏิเสธนะเรื่องแชทไลน์หลุดเนี่ย
อันนี้จริงแต่ยังไม่รู้ว่าใคร
ในที่ประชุมวิบวุฒิก็ยังไม่ได้คุยกัน
ส่วนข้อสงสัยของกลุ่มสว ว่าหากนายพิธาโหวตไม่ผ่านในครั้งแรกเนี่ย
ครั้งที่สองนี่เสนอต่อได้ไหม อืม

เป็นการเสนอยัตติซ้ำหรือไม่
คุณคำนวณบอกยังเป็นข้อสงสัยแต่ยังไม่มีข้อสรุป
ยังไม่อาจสันนิษฐานผลล่วงหน้าได้
หลังผลโหวตวันพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวคงจะรู้ว่าผลโหวตเป็นอย่างไร
แล้วจะตัดสินใจกันอย่างไรเรื่องการโหวตครั้งที่สอง
ส่วนการชุมนุมหน้ารัฐสภาวันพรุ่งนี้
ถือว่าเป็นสิทธิของประชาชน
และไม่เป็นเหตุทำให้สมาชิกลาประชุมด้วย
แต่ถ้าลาประชุมก็เท่ากับว่าเสียงนั้นไม่ได้มาออกใช่ไหม ค่ะ
ก็คือมันจะไม่มีเสียงที่จะโหวตให้ถึงสามเจ็ดหกนะ
ยังไงเขาก็จะยึดเจ็ดร้อยห้าสิบนะ

รับว่ามีการเขียนข้อความในไลน์

แต่เมื่อมีการเผยแพร่ออกสู่สาธารณะ
ก็ได้คุยกับเพื่อนสวว่าต้องตรวจสอบ
เพราะทำให้สวภาพลักษณ์เสียหาย

ที่มีการเสนอกล้วยเพื่อไม่โหวตให้คุณพิธา
พร้อมกับแลกกับตำแหน่งหลังพ้นหน้าที่สวด้วย

เพื่อไม่ให้เพื่อนสวเนี่ยต้องเสียหาย
มาแจกกล้วยเนี่ย เพื่อที่จะให้ช่วยโหวตพิธาเนี่ยเออมันยังพอพอฟังนะ แต่มาซื้อเสียงแล้วบอกไม่ให้โหวตพิธาใช่ไหมในหนังสือใช่ไหม เออผมคิดว่ามันแป ค่ะ
ลกๆนะแล้วมีการ เสนอตำแหน่งหลังหมดวาระอีกต่างหากเนี่ยผมคิดว่าอย่างนี้ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงหน่อยครับนะว่า ต้องหาหามันต้องมีคนจริงแล้วก็
พูดเท็จอะนะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะจะมันจะกลายเป็นว่าผู้ผู้เขียนเนี่ยเอาดีใส่ตัวเอาช่วยให้เพื่อนอย่างนี้
มันมันไม่ถูกอะนะ
คุณกิติศักดิ์หรือว่าคุณสมชายแสวงการ
อาจจะมองในมุมที่ว่าถ้าแจกเงิน
แจกกล้วยให้โหวตให้เนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าเขายังเสียงไม่ถึง

จ่ายเงินเพื่อซื้อเสียงมันยังดูเข้าท่ากว่า

แต่แบบอย่าโหวตเลยแล้วก็จะให้เงินให้ตำแหน่งให้เนี่ย

เพราะมองดูแล้วโอกาสแนวโน้มที่จะเสียงไม่ถึง
มันจะเยอะกว่าเขาจะไปจ่ายเงินทำไม
อันนี้ที่คุณกิติศักดิ์หรือว่าคุณสมชายเขาตั้งข้อสังเกตนะ

หลังจากที่มันมีแชทเสนอกล้วย

ก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นะคะบอกว่า
ไม่รู้ประเด็นนี้เหมือนกัน
แต่เมื่อมีการเลือกตั้งเรื่องแบบนี้
ถ้ามันจะเกิดมันก็คงจะเกิด
ได้ด้วยสองเหตุผล หนึ่งก็คือมันอาจจะเป็นเรื่องจริง ยังไงฮะ
คือมีการเคลื่อนไหวเพื่อสกัดหรือสนับสนุนคนใดคนหนึ่ง
กับสองเป็นเรื่องของการปั่นข่าวเพื่อทำลายความชอบทำของคนบางคน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปดูในรายละเอียดแต่ส่วนตัวยังไม่เชื่อว่าจะมีการล็อบบี้
หรือการพยายามโน้มน้าวกันหรือจะถึงขั้นแจกกล้วยแจกเงิน
ก็ต้องดูกันอีกทีนึงอันนี้ยังไม่ขอตอบอะไรขอหาข้อมูลก่อน ครับ
ส่วนกรณีที่สวตั้งแง่ว่าถ้าโหวตครั้งแรกไม่ผ่าน
ครั้งที่สองอาจจะหมดสิทธิ์ในการเสนอชื่ออีก คุณสุทินบอกมันก็เป็นไปได้
เพราะวันนี้ความเห็นในเรื่องนี้ก็ยังหลากหลายอยู่
แต่เชื่อว่าพรุ่งนี้คงจะต้องมีคนหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพูด
แต่ถ้ามีการหารือกันในสภาก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรคงจะได้ข้อยุติ
เพราะวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยในการประชุมวิปสามฝ่าย
เขาก็ได้พูดในที่ประชุมแล้วว่าอาจจะมีสมาชิกหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมา
ประธานสภาเองก็ตอบว่าถ้าจะหารือในเรื่องนี้เนี่ยต้องหารือหลังการโหวตนายกแล้ว
เราก็ถามว่าคุณสุธินคิดว่าพรุ่งนี้โหวตรอบเดียวจบไหมนายกอะ
คุณสุธินบอกมันต้องจบไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
แต่จะมีการ โหวตรอบสองไหม อันนี้เป็น ดุลยพินิจของ ประธาน สภาค่ะสอง ก็คือเป็นเรื่องของการปั่นข่าวหรือไอโอ ขึ้นมา
ว่า ผมเองยังไม่เชื่อ ว่าจะมีตอนนี้นะครับ แต่ว่าการล็อบบี้
คงต้องดูอีกทีหนึ่ง หาข้อมูลอีกครับเป็นเรื่องที่ไม่ควรมีไม่ควรเกิด
แล้วถ้ามันไม่มีคนที่ปล่อยข่าวก็ ไม่ควรไปปล่อย

มันก็ต้องจบแหละมันต้องออกมาทางใดทางหนึ่ง

แต่ว่าควรจะมีการว่ากันอีกสักรอบสองรอบไหม
ผมเชื่อว่าเรื่องนี้มอบให้เป็นดุลพินิจของประธานดีกว่า
ดูเลยอดีตรัฐมนตรีที่ชื่อขึ้นตรงนี้สเสี่ยง

แอบไปถามคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจค่ะ

อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม

สอที่สอง คุณสมศักดิ์เทพสุทิน สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ใครฮะ เออนี่สอเสือ
ก็พูดเหมือนกันนะคะว่าไอ้การล็อบบี้เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย
ลืมไปได้แล้วล้าสมัยสุดไปเลย
ย้ำอีกครั้งไม่มีการก้าวไก่พักการเมืองไหน
และจะไม่มีการใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวไปหาเสียงจากสวแน่
เพราะหน้าที่ของผมคือพบปะรับฟังความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
คนก็ถามว่าเอ๊ะ เห็นว่ามีคนของพรรคเพื่อไทยไปเที่ยวฮ่องกงกันอะมัน
มันมี ประชุมนอกรอบหรือมีอะไรยังไงอีกหรือเปล่า คุณสมศักดิ์บอกว่า อ๋อ แค่เที่ยวพักผ่อนครับ ไม่ได้ไปไหน ไปล็อบบี้ไป เรื่องเงินเรื่องทองอะไรลืมไปเลย
ครับลืมไปเลยมันเป็นเรื่องที่โบราณล้าสมัยแล้วเรื่องลักษณะนั้นที่ถ้าถ้าทำตัวอย่างนั้นผมไม่เดินมาถึงวันนี้ได้หรอกครับ
ด้านนายอนุทินชันวิรากุลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ก็ให้ความคิดเห็นในเรื่องกรณีแชทหลุดสวเหมือนกันนะคะ

โดยบอกว่าโอ้โหนี่ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่ถือเป็นการด้อยฆ่าเลยนะ
มันควรจะหมดยุคสมัยแจกกล้วยซื้อเสียงสมาชิกในสภาแล้วหรือเปล่า
ผมเองก็ยังไม่ได้ทราบรายละเอียดเรื่องนี้
และภูมิใจไทยก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้แน่
ส่วนวันพรุ่งนี้เรื่องการออกเสียงโหวตยืนยันตรงนี้เหมือนเดิมว่า

เสียงของภูมิใจไทยจะงดออกเสียงให้พักที่แตะมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
และสสทุกคนพร้อมปฏิบัติตามนโยบายพรรค
และภูมิใจไทยเองก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิมว่า
จุดยืนคือไม่เห็นด้วยที่จะมีรัฐบาลเสียงข้างน้อย
คุณอนุทินยังบอกด้วยนะคะว่าเมื่อวานนี้เนี่ย

ส่งมาขอบคุณที่ทำงานร่วมกันมาตลอดสี่ปี
ซึ่งผมก็ส่งข้อความตอบกลับไปนะ
ว่า เออถึงแม้ว่าพลเอกประยุทธ์จะวางมือทางการเมือง เป็นไป ตามทาง
แต่ในการประชุมครั้งต่อไปก็ยังจะได้พบกันอยู่
อังคารหน้าก็ ยังเจอพลเอก ประยุทธ์อยู่ที่ทำเนียบ เหมือนกันเราก็หารือกันนะ ครับแล้วก็ไม่ได้มีบอกว่าจะต้อง โหวต ท่านก็ส่งไลน์มา ขอบคุณ ที่ทำงานร่วมกันผมก็ ก็ได้ตอบตอบไลน์กลับไปนะครับ ให้เงินซื้อตัว มันไม่ควรจะไม่ควรจะใช้คำว่าหมดยุคหมดสมัยมันไม่ควรเกิดขึ้น ไม่ว่ายุคไหนสมัยไหน
พูดไปแล้วว่าเราไม่ สามารถให้การสนับสนุน พรรคการเมืองใด
ที่มี เจตนาที่จะ แตะต้อง ในส่วนที่เป็นมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับ
ในขณะเดียวกันเราก็บอกว่าเราไม่เห็นด้วยกับการที่มีรัฐบาลเสียงข้างน้อย